การนำไปสู่รัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ย

ซีก หนึ่งร้อยแปดสิบแปดนี่เขาไม่มีจัดแข่งแน่นอน

ลืมไปเลยเพราะว่ามันทำให้ไม่งั้นนะอ่า
แค่เดือนเดียวเปิดอภิปรายไม่วางใจเนี่ย

เพราะว่าเวลาอภิปรายไม่วางใจสวไม่ได้มาโหวตด้วยนี่
เฉพาะสสอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเสียงข้างน้อยนี่เป็นไปไม่ได้
ไม่เคยคุยกันเรื่องพวกนี้ไม่เคยคุยกันเลยใช่ไหมร้อยแปดสิบแปด
เราแฟร์อยู่แล้วเรารู้ว่าเราเราได้คะแนนเท่าไหร่นะฮะเรา
ฝ่ายร้อยแปดสิบกว่าใช่ไหมฮะ
คือถ้าเป็นคนอื่นก็อาจจะตั้งแก่งก็ได้นาทีนี้ถูกไหมครับ
วันนี้มันเกิดปัญหาหนึ่งสองไม่ได้เนี่ยเผลอพักอื่นตั้งก็ได้ถูกไหมครับ
แต่ว่าเราแฟร์ไงฮะเล่นการเมืองต้องแฟร์ มันไม่เกิดอยู่แล้วไง
พอมันไม่เกิดอยู่แล้วอย่าไปกังวลว่ามันจะเกิดมันไม่เกิดนะครับ
รัฐบาลเสียงข้างน้อย เนี่ยผมจะบอกก่อนรัฐบาลเสียงข้างน้อยไม่เกิดอยู่แล้วยังไงก็ต้องนำไปสู่การเกิดเสียงข้างมาก เขาก็ไม่เกิดเขาก็บอกว่าตั้งไม่ได้
อย่าไปกังวลแล้วผมคิดว่า ท่านพลเอกประยุทธ์นะนี่ผมพูดตรงๆนะ
ผมว่าท่านลาออกจากการเป็นแคนดิเดตของพรรครวมไทยสร้างชาติ
ก็ชัดแล้วว่าลุงตู่เองท่านก็แขวนนวมแล้ว มันก็ชัดหมดแล้ว
ประกาศวางมือทางการเมือง แต่ไอ้แคนดิเดตนายกเนี่ยมันลาออกไม่ได้ ท่านก็วางแล้ว

ท่านก็ประกาศออกไปแล้วจากพรรครวมไทยสร้างชาติก็ชัดไปแล้ว
เพราะฉะนั้นผมว่าเอาใหม่ย้อนกลับไปเรื่องที่จะทำให้การตั้งรัฐบาลได้
สำหรับชาติพัฒนากล้าเรา ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับก้าวไกล ทำยังไงฮะอืม
แล้วผมคิดว่าสมการที่ดีที่สุดคือเพื่อไทยกับก้าวไกลกอดอยู่ด้วยกัน

ปัญหาของตอนนี้คือก้าวไกลไม่ถอนเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง อืม
แล้วมาเสนอเรื่องอะไรอีกเรื่องของการเกี่ยวกับจะจะให้รัฐบาล
อะไรรักษาการไปอีกสิบเดือน

คือความจริงใจของการที่จะนำเสนอว่า
มาตราหนึ่งกฎหมายยามาตราหนึ่งสองเรื่อง
คดีดูหมินหมินประมาทอาฆาตมาร้ายสถาบันเนี่ย
คุณจะไปยกเลิกคุณจะไปแก้ไขเนี่ย
พรรคการเมืองอื่นๆเขาไม่เอาด้วย
เพราะฉะนั้นเมื่อก้าวไกลดูแล้วเมื่อพักการเมืองอื่นไม่เอาด้วย
หลักประชาธิปไตยคุณก็ต้องรับเหมือนกันนะ

สสในในสภาเนี่ย มีกันอยู่ห้าร้อยคน ครับ อ่า

เห็นว่าควรจะแก้หรือควรจะยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง

เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณจะไปต่อด้วยร่วมกันเนี่ย
แบบเพราะเป็นรัฐบาลผสมนี่ถูกไหมครับ

แล้วก็ถ้าเขายอมสลัดออกได้

ทีนี้บางคนบอกว่าบางพักเนี่ย

ต่อให้ไม่มีหนึ่งหนึ่งสองเขาก็ร่วมด้วยไม่ได้

เพราะเป็นความเห็นของเขาตอนที่เขาหาเสียง
อย่างรวมไทยสร้างชาติเขาหาเสียงเขามาแบบนี้

ว่าท่านจะไปหาเสียงกับสวในสภาด้วย
เพราะสวเขาก็รออยู่ว่าตกลงท่านจะเอายังไง

คือคือโอกาสโอกาสมันอย่างนี้คุณภาคภูมิ

ผมเข้าใจแต่ผมจะบอกว่าโอกาสเป็นอย่างนี้ครับ

แล้วพอยิ่งเวลาผ่านไปมันก็หมดไปเรื่อยหมดไปเรื่อยหมดไปเรื่อย

สิ่งที่ก้าวไกลทำได้คือต้องร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทย

คือมาตราหนึ่งหนึ่งสองต้องไม่ปรากฏ ครับ

แต่ถ้าตัดสินใจช้าอีกเกมก็จะเปลี่ยนอีก

แต่มันอาจจะมีในส่วนดำเนินการของพักเขา

คิดว่ามันควรจะกำหนดกันใหม่กันไปเลย ว่าในรัฐบาลที่จะเกิดขึ้นเนี่ย มันจะไม่มีการเสนอในการยกเลิกแก้ไข
ตราหนึ่งร้อยสิบสองต้องใส่ลงไประบุให้ชัดไปเลยในอันใหม่ที่จะเกิดขึ้นนะ ผมผมจะเรียนผมจะเรียนท่านผู้ชมแบบนี้หลายคนอาจจะไม่รู้อาจจะไม่ได้เห็นใน พรรคไหนก็ไม่ทำ
ตัวร่างฉบับนั้นผมเห็นครับ ร่างฉบับนั้นเนี่ยมันเป็นการยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่ง

ปีอยากจะลดโทษเหลือแค่หนึ่งปี
สมมุตินะเขาก็จะบอกว่าแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสอง

มันคือเอามาตราหนึ่งสองยกเลิกทั้งมาตรา
เวลาเปิดประมวลกฎหมายอาญาแหว่งไปเลยมาตราเนี้ย
แล้วไปเพิ่มมาตราหนึ่งเป็นหนึ่งสามห้าทับห้าทับหกทับเจ็ดทับแปดไป

มันคือการนิรโทษกรรม

มันคือการนิรโทษกรรมเหมือนกับกัญชาเนี่ย
พอออกมาก็คือไม่มีความผิดแล้วก็ไม่มีโทษ
เพราะฉะนั้นเป้าหมายของเขามันไม่ใช่การแก้ไข
มันคือการยกเลิกทิ้งออกไปเลยทั้งทั้งหมด

วันนี้อาจจะเกิดการชุมนุมบ้าง

นี่คือปัญหาของก้าวไกล ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม
เปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ
แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ